เรื่องของโควิดนะครับคุณผู้ชมทำให้ปิดตำนาน
เฮียเสียหรือป่าเสีย
เป็นเจ้าของ ร้าน ข้าวต้ม ถูกต้อง ค่ะ ข้าวต้มวัดบวร อ่าคือ ใครไป ที่ดังๆ
ขอโทษนะไปงานศพพอเสร็จงานศพต้องแวะ

นักการเมืองรองนายกรัฐมนตรี
คือแล้วก็ทหารตำรวจไปทานเยอะมาก
เมื่อก่อนเป็นลูกค้าร้านนี้
บิ๊กโจ๊ก พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
บิ๊กแดงอดีตพบทบ พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิท

สุดท้ายต้องปิดตำนานนะคะเพราะว่าเฮียเสียหรือว่าป่าเสีย
ที่เป็นเท่าแก่หรือเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ ท่านติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
คือตอนนี้ชาวเน็ตต่างโพสต์ไว้อาลัย
หลังจากที่ได้รับข่าวการจากไปของเฮียเสียนะคะ
แล้วหนึ่งในคนที่โพสต์ไว้อะไรก็คือคุณกรจาติกะวานิช
หัวหน้าพักกล้าแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะคะ
เป็นลูกค้าประจำค่ะโพสต์ข้อความ
บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเฮียเสียครับ
ผมเป็นลูกค้าที่ร้านข้าวต้มวัดบวรมาหลายสิบปี
ทุกครั้งที่เดินผ่านโต๊ะที่แกนั่งอยู่หน้าร้าน
แกจะต้อนรับทักทายอย่างอารมณ์ดีเสมอ
และแกก็ประกาศ รายการอาหารจานโปรดของผมดัง
วันนี้รับกุญเชียงด้วยไหมครับท่าน
นี่ค่ะสุดท้ายก็ปิดตำนานไปแล้วนะคะ
นับเป็นความสูญเสียอีกครั้งหนึ่งของวงการอาหาร

ก็เสียปายักษ์ก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสวรีชัยสมรภูมิ
เพิ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าไปเช่นเดียวกันนะฮะ
อันนี้เป็นเฮียอ้วนนะคะอันนี้เป็นป่ายักษ์
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ครับ